สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยในวันนี้นั้นเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ความหนาวเย็นตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางรวมไปถึงสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยที่ สองถึงสาม วันนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวสถานการณ์ต่อจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดู
ช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับส่วนช่วงสายของวันพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นก็จะถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราไปและจากการคาดการณ์มวลอากาศเย็นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสุดสัปดาห์ก็ยังไม่มีแนวโน้มนะครับว่าจะมีการแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับสภาพอากาศบริเวณ
องศาเซลเซียตแต่ว่าแดดตอนกลางวันค่อนข้างที่จะแรงละทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ความหนาวเย็น
รวมไปถึงสถานการณ์คลื่นนั้นก็จะอ่อนกำลังลงนะครับ

ซึ่งทางกรมบุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า
เราจะเข้าสู่ฤดูร้อนหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
ในขณะที่ปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมานั้น
ก็คาดการณ์ว่าจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติ
เหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของทิศทางลมหรือว่าลมมรสุมนั่นเอง
ตอนนี้เราได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาว
นำเอาความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยของเราทำให้เกิดคลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปมรสุมดังกล่าวนั้นก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั่นเอง
และนอกจากนี้ยังพบว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปโลกของเรานั้นก็จะมีการเปลี่ยนทิศทาง
จะมีการหันเข้าหาดวงอาทิตย์มากขึ้นโดยขั้วโลกเหนือหรือว่าซีกโลกเหนือนั้นก็จะค่อยๆเคลื่อนที่เข้าหาบริเวณลำแสงของดวงอาทิตย์
สามารถที่จะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พฤษภาคมเนี่ยนะครับโลกของเรานั้นจะหันพื้นที่ประเทศไทยเข้าหาดวงอาทิตย์ในทิศทาง

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้
เป็นต้นไปไปจนถึงฤดูร้อนที่จะมาถึง
แน่นอนครับการติดตามสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็น
เพราะไม่เช่นนั้นภัยเหล่านี้อาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดนะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ